เราเคยได้ยินชื่อผีกองกอยกันมาตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหม

แต่มันมีจริงไหมคุณผู้ชม

ดึงอยู่อย่างเงี้ แต่เราไม่เห็นแขนเขาเนอะ

ถ่ายจากรถที่วิ่งอยู่บนถนนนะ
คนโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยเป็นนุ่มชาวสปลาวไม่ได้บอกด้วย

ทีนี้มีชาวเน็ตคนนึงเขาเอาคลิปนี้มาขยาย

เขาบอกว่าสีขาวที่เห็นเนี่ยมันเหมือนเป็นหุ่นนะ
แล้วก็เหมือนเป็นหุ่นที่มีคนวิ่งคลานเชิดอยู่ข้างล่าง
ให้เหมือนเป็นผีกองกอยกระโดดอยู่ข้างทาง

ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับผีกองกอยกันหน่อยดีไหมคะ

ลักษณะรูปร่างไม่ค่อยชัดเจน
ส่วนมากอธิบายว่าเป็นผีที่มีขาเดียวค่ะ
ก็เลยต้องเคลื่อนที่ด้วยการกระโดดไปด้วยขาเดียว

เสียงร้องคือร้องว่ากล้องก้อยกล้องก้อย

เขาก็เลยเรียกกันว่าผีกองกอย
บางคนบอกว่ามีปากเป็นท่อเหมือนแมลงวัน
คุณรัชพรนี่คือแบบขำคือเสียงของมันใช่ไหม

มันมีเสียงหรือเปล่าไง เขาบอกว่าบางทีเนี่ยก็เชื่อกันว่า
หน้าตาคล้ายลิงหรือข้าง
หรือถ้าเรารู้จักกันอีกชื่อนึงก็คือผีโป่งหรือว่าผีโป่งข้าง
อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยนะที่อยู่ในภาพยนตร์นะคุณ